ก้าวร้าวใส่เฮียฮอเจออย่างนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงเดี๋ยวต้องรอฟัง
เพราะว่าเพิ่งจะปล่อยเพลงงงมากแม่ออกมา
ก็มีเหตุให้ต้องสะดุดซ้ำร้ายค่ะฤทธิกาชัย
แฟนของคุณเนยที่เป็นนักบินตอนนี้ยังโดนลดเที่ยวบิน
และต้องกักตัวยาวเลยล่ะค่ะ
ต้องขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ
ที่เหมือนแบบเราไม่ได้ไปปรากฏตัวบนเวทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คิดว่าหลายคนก็รอเรานะคะ
แต่ว่ายังไงเราก็ยังมีผลงานอย่างอื่นให้ติดตาม
ไฟล์บินเดือนนึงเหลือแค่ไฟล์สองไฟล์เอง
เพราะว่าก็คือไปบินไฟล์ทหนึ่งกลับมาปุ๊บก็คือหยุดยาวสิบสี่วัน

นี่ก็กำลังคิดอยู่เลยค่ะเพราะว่าจริงก็มีแพลนจะไป
ก็คงต้องรอดูสถานการณ์นะคะเพราะว่าสนามบอลมันก็มีคนแบบจากหลากหลายประเทศอะเนอะมาอะไรอย่าง
ว่าทางแบบทางแบบสมาคมฟุตบอลอะไรอย่างนี้เขาก็คงอาจจะต้องเลื่อนด้วยหรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่รู้ก็คงต้องรอดูสถานการณ์ต่อไป สุดท้ายน้องน้องแจมที่ให้ สัมภาษณ์คือเขาชอบดูฟุตบอลอังกฤษนะ คะก็คืออย่างที่ทราบกันอย่างที่คุณเจวรปัตรรายงานไปมันก็ ปิดกันไปหมดนะคะ แล้วก็อันตรายมาก อืม ค่ะ อืมใช่ ค่ะก็ต้อง ระวังตัวเองตอนนี้ ค่ะ เออ ใช่ คือ มันส่งผลกระทบกันไปหมดไม่ ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต อีเวนต์สนามบอลตอนนี้ คือถูกเลื่อนถูกปิดไปหมดเลยอะ พี่แจ๊ค เนาะ